เสียแป้งฮะนี่แป๊บเดี๋ยวจะครบอาทิตย์แล้วนะครับ
ที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ล่าสุดนั้นไปเจอรถเสียแป้งครับที่ใช้หลบหนีอีกหนึ่งคัน
ถูกจอดทิ้งเอาไว้ที่ลานของสำนักสงฆ์นะครับในจังหวัดพัทลุงครับ
ทางตำรวจจังหวัดพัทลุงนะครับไปเจอรถคันนี้ฮะรถของเสียแป้ง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับเป็นของนางจิตราชุมศรีแม่ยายของในปอยนะฮะ
ปอยนี่คือเป็นคนที่พาเสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลครับเนี่ย
ไปเจออยู่ ภายในสำนักสงฆ์นะครับตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองพัทลุงครับ
ทางพระภูมิพัฒน์ท่านบอกว่าช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาหมาเห่าครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้เอกใจเพราะปกติจะมีคนแวะเวียนมาเข้าห้องน้ำเป็นประจำครับ
ตอนแรกก็ออกสงสัยเป็นของชาวบ้านครับ
แต่เห็นผิดสังเกตนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก็เลยแจ้งทางตำรวจมาตรวจสอบครับ
คิดว่ารถมาจอดเนี่ยหนึ่งก็อาจจะเป็นคนมาเข้าห้องน้ำ
อ๋อมาอ๋อมามาบ่อย พวกคนส่งของพวกอะไรเนี่ยนะมาส่งของแล้วก็จะจอดทิ้ง
แต่อันนี้หลังจากบินทบาทเนี่ยเห็นเห็นจอดอยู่
ตอนแรกคิดว่ามาเข้าห้องน้ำแต่พอฉันข้าวเสร็จเนี่ย
ก็เดินกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง ก็เห็นยังจอดอยู่ก็เลยสงสัยแล้ว
เข้าห้องน้ำเนี่ยหรือว่าอุบัติเหตุ

ใจเพราะว่าไม่มีป้ายทะเบียนอะไรเลยไปดูทั้งหน้าทั้งหลังอะไรพวกนี้ไม่มี
ไม่มีเลยตั้งแต่มาอยู่ไม่มีเงียบ
เจอคันนี้บ้างไหมหรืออะไร ไม่ไม่เคยเจอ
เคยเจอเลยไม่มี
คุณผู้ชมครับมีภาพวงจรปิดนะครับคือที่บริเวณสำนักสงฆ์ครับ
ก็พบว่ามีรถมาจอดฮะเนี่ยตีสองเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ
ค่ะ มาจอดสองคันครับในจำนวนนี้หนึ่งคันก็คือ
มิซูบิชิสีขาวกระบะคันนี้แหละของแม่ยายของในปอยนะฮะ
หลังจากจอดรถก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับใส่กางเกงขาสามส่วนลงจากรถ
แล้วก็เดินไปขึ้นรถอีกคัน หลังจากนั้นก็หายไปอะให้คุณผู้ชมลองดูภาพ
นะคะแล้วไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง ใช่แล้วก็หายไปนะฮะ
ส่วนการตรวจสอบรถกระบะครับของทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจก็มีการประสานช่างทำกุญแจในการเปิดประตูรถ
เบื้องต้นนั้นยังไม่เจอหลักฐานอะไรในรถนะฮะ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับมาประกอบสำนวนคดีนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าทางผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
บอกว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยอยู่ในระหว่างการขยายผลตรวจสอบนะฮะ
คนที่เข้าเยี่ยมเสียแป้งครับในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมา
พบอย่างน้อยสิบคนแล้วก็บางคนเข้าข่ายวางแผน
ให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นไปเจอบุคคลที่เข้าข่ายช่วยเหลือเสียแป้งสองคนครับ
ค่ะ ทีนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่หอผู้ป่วยพบบุคคลหนึ่งมาเจอเสียแป้ง
ก็ยังรอความชัดเจนในการระบุตัวนะครับส่วนอีกคนครับ
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะที่ให้ในปอยเนี่ย
ลูกน้องที่พาเสียแป้งหลบหนีไปพักอยู่รีสอร์ทซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาออกหมายจับนะ
คนนี้นะฮะ นักการเมืองท้องถิ่นนะครับ อันนี้ เป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับ ค่ะ อ่า ค่ะ
อย่างที่บอกไปก็ จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะวัน เสาร์นี้นะครับค่ะอืมใช่ ก็
ยังติดตามตัวอยู่วันนี้ก็ได้เบาะแสเดี๋ยวต้องรอดูผลตรวจลายนิ้วมือ
เพราะดูแล้วเหมือนกับจงใจเอารถคันนี้มาทิ้งไว้นะคะ
มีรถมาอีกคันนึงแล้วก็ขึ้นคันนั้นไป นะคะ ใช่